ชีวิตวันนี้ค่ะจะพาไปดูเส้นทางชีวิตของแม่อ้อมแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาเลี้ยงน้องมีคุณแต่ด้วยพิษของโควิดค่ะคุณผู้ชมทำให้แม่เนี่ยขายของไม่ได้น้องมีคุณก็เลยต้องลุกขึ้นมาช่วยคุณแม่ขายของอีกแรงหนึ่งด้วยเรื่องราวของคุณแม่อ้อมและน้องมีคุณจะเป็นยังไงติดตามชม

แม่ก็เลยต้องออกมาขายขนม

มาช่วยออกขายตามหน้าหมู่บ้านบ้าง
เพราะว่าเราไม่สามารถแบบไปทำงานเข้าออกตามเวลาได้ค่ะ
ด้วยจากว่าเราอยู่กับมีคุณแค่สองคน

เราก็เลยต้องต้องออกมาขายของเต็มตัวค่ะ
การทำขนมก็ ยูทูบ เลยค่ะ
YouTube อย่างเดียวไม่ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลย
จับหลาย ๆ สูตรอะมามาลองทำดู
อันไหนเราไม่ชอบเราก็ปรับเราก็เปลี่ยนอย่างนี้ค่ะ
ร้านกาแฟที่เคยส่งอะค่ะเขาก็ไม่ได้รับ
ออนไลน์ก็ขายลำบาก เพราะว่ามันขนส่งไม่ได้
มันก็เลยเครียดเพราะว่ามันไม่มีรายได้เข้ามาค่ะ

ตั้งแต่สี่โมงถึงสี่ทุ่มครับ

ไม่ท้อครับเพราะว่าเก็บไว้แล้วก็ขายพรุ่งนี้ได้ใหม่
แล้วทำไมเราออกช่วยคุณแม่ขายครับ
ว่าตอนนั้นแม่ไม่มีเงินแล้ว
ก็เลยขอไปขายเองค่ะ
แล้วมันรู้สึกสนุกได้เงินเยอะแล้วก็ขายต่อเรื่อยๆค่ะ
แรกๆเนี่ยคนเขาก็จะเหมือนกับแบบ

จะเจอเนี่ยประโยคนี้เจอเยอะมากเจอบ่อยมาก
แรกๆเราก็ ซีเรียส
บางทีแบบลูกออกไปเราร้องไห้เลย

มันกดดันคำพูดคนกดดันสายตาที่มอง
กดดันหลายๆอย่างแล้วก็
เขาเรียกว่าอะไรแคร์คำพูดคนอะ
พอหลังมันเริ่มชิน
แล้วการที่เราทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร
ลูกเราก็โอเคเพราะเราไม่ได้มาบังคับจิตใจ
เขามีความสุขที่จะไปขาย
ถามว่ารักขนาดไหนมันมันอธิบายไม่ได้เลยค่ะ

มันก็ไม่เคยรักใครได้อย่างนี้ค่ะ
ก็ที่สุดแล้วเพราะเราเรามีกันแค่สองคน
ก็รักที่สุดแล้วครับ
แล้วก็จะเลี้ยง

น้ำหนักว่าเป็นความหวาน
เบาหวานความดันครับกลัวเป็นโรคครับ
เป็นกำลังใจให้แม่เลี้ยงเดี่ยวทุกๆท่าน
ที่แบบอาจจะมีประสบปัญหาชีวิต

ก็ให้หันมามองที่เขา
แล้วมันอาจจะทำให้แบบกำลังใจเรามากขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้มแข็ง
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน

ต้องบอกว่าแม่อ้อมเป็นคนเข้มแข็งมากเลยนะคะ

สำหรับใครที่อยากจะไปอุดหนุนขนมเบเกอรี่อร่อย

ขนมบ้านจุดคุณ

แล้วก็จุดก่อนแล้วก็คำว่าคุณนะคะ
หรือจะโทรไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
หรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ตลาดพระปิ่น๓
ก็แวะไปหาน้องมีคุณไปอุดหนุนน้องกันได้

ตั้งแต่ช่วงสี่โมงไปจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ
น่ากินมากและอร่อยด้วย